สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โอ้โหพอดีเป๊ะวันนี้นะครับแม่นมากนะครับคุณผู้ชมครับ
อารมณ์แบบนี้นะครับสีสันข่าวเช้าไทยรัฐเพลินยามเช้า
โอ้โห อากาศก็หนาวแต่วิถีชีวิตของเราต้องดำเนินต่อครับผม
ผมพาไปดูเรื่องราวของพ่อลูกคู่นี้นะครับ
ไม่ใช่คู่สิครับหลายคู่ครับนอนอยู่พ่อลูกนะครับ
เพราะว่าคุณแม่ไม่อยู่จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ ตื่นตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้วแหม มีความสุขจังเลยเช้าแล้วแบบ
บนี้ตื่นหน่อยครับแม่บรรดาลูกๆอยู่กันครบคุณพ่อก็หลับปุ๋ยคุณแม่ไม่อยู่ก็เลยต้องเป็นคุณพ่อลูกอ่อนแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม
เลี้ยงลูกแบบสบายๆ
นี่คือหนอนผีเสื้อชนิดที่มีขนยาวปกคลุมทั้งตัวเรียกว่าบุ้งครับ
ถ้าสัมผัสจะทำให้เกิดอาการแสบร้อนและคัน
บ้งเหล่านี้กำลังเดินทางไปจับตามใบไม้เพื่อกินเป็นอาหาร
และเจริญเติบโตเป็นผีเสื้อ
ขบวนยาวยาวยาวมากๆ
อากาศหนาวเป็นห่วงเป็นใยน้องหมาจังเลย
เลยใส่รองเท้าให้ซะหน่อยเพื่อเข้าป่าน้ำจะตำเท้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากแท้อย่างถึงโลกมนุษย์นี่เนาะ

ขอไปก่อนแล้วครับ

เขาแข่งการเบิ้ลเสียงรถ

เขาแข่งเสียงไม่ใช่แข่งความเร็ว

ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ